ข่าวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้ก่อนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าคลินิกเสริมความงามที่ลาดพร้าวซอยหกสิบแปดนะคะ

ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เลยมาหาเรื่องทะเลาะวิวาสกับคนที่อยู่ในคลินิกเสริมความงาม
ดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปให้ฟังถ้าคุณผู้ชมได้รู้ถึงที่มาที่ไปคุณผู้ชมจะยิ่งแบบ ยังไงกันเนี่ยคนเราอะดูคลิปกันก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะผู้ชายที่มาก่อเหตุคนนี้ รูปร่างสูงใหญ่มาก ครับ อืม
แล้วก็มาถึงใส่เขาเลยน้องผู้ชายที่ยืนอยู่หน้าคลินิก
มีการยกเก้าอี้ฟาดใส่เขาด้วยนี่ยังดีนะมีพลเมืองดีมาช่วย
แล้วก็ทางคลินิกก็รีบแบบให้น้องเขาเข้ามาหลบอยู่ด้านในคลินิกนะคะ
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะฟังที่มาที่ไปแล้วจะยิ่งแบบโอ้โหอะไรกันเนี่ยผู้ชายคนนี้
เราได้คุยกับนายภูวดลสาคอนสหโยธินหรือน้องเบียร์อายุ
คือผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายตามคลิปนี้นะคะ
เขาบอกว่าช่วงเช้า ยี่สิบเก้า มกราคม พาแฟนสาวไปคลินิกเสริมความงามซอยลาดพร้าว หกสิบแปด
แต่ตอนไปถึงคลินิกยังไม่เปิดก็เลยยืนรอหน้าร้านไม่ไกลจากคลินิก
ถ่ายรูปให้แฟนเขาก็ยืนอยู่บนทางเท้าอะค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนบนทางเท้า
แล้วมาด่าคนที่ยืนอยู่บนทางเท้า ทั้งย้อนสอนทั้งอยู่บนทางเท้า
ด่าน้องเบียร์กับแฟนว่ามายืนขวางอะไรตรงนี้ไม่เห็นเหรอคนจะไป
น้องเขาก็ขอโทษนะคะแล้วก็หลบให้นะคะ
ผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม ครับ
แต่จะมีคลิปจากกล้องวงจรปิดตอนที่เติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มคลิปนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุเห็นไหมเติมน้ำมันไปเฉง้อมองไปเท้าเอวมองไป
มองไปที่น้องเบียร์ยืนอยู่กับแฟนอะ ยังไม่จบคือเบียร์ขอโทษแล้วนะ
ตัวเองยังแบบมองเขาเนี่ยซึ่งตัวเองผิดนะคือขี่ย้อนสอนบนทางเท้านะ
พอเติมน้ำมันเสร็จทำยังไงต่อผู้ก่อเหตุคนนี้ไปที่คลินิกอีกรอบ
แล้วไปด่าต่อว่าไปถ่ายรูปอะไรกันนักหนาตรงนี้มันขวางทาง
ผู้เสียหายเขาบอกว่าผมไม่ใช่คนแถวนี้ไม่อยากมีเรื่อง
เมื่อกี้ตบเบาะนี่สงสัยยังโมโหอยู่นี่เห็นไหม
แล้วเขาก็ขอโทษไปแล้วด้วยซ้ำนะคะคือย้อนไปหาเรื่องเขาทำไม
ผู้ก่อเหตุคนนี้ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นคือต่อยใส่เบียร์เขาเลยอะ
เอาเก้าอี้ฟาดเบียร์เขาด้วยอะเบียร์ก็พยายามป้องกันตัวเองไม่ได้สู้กลับนะคะ
จนมีเหมือนกับพลเมืองดีมาช่วยห้ามเห็นไหมลูกศรสีเขียวคันนี้อันนี้

คือตรงนี้คือจังหวะที่เติมน้ำมันแล้วก็เดินย้อนกลับมามาใส่
กลับมาอีกรอบนึงค่ะฟังเสียงผู้เสียหายนะคะ
เขารอเขาจอดรอผม แต่ว่าจังหวะนั้นนะผมไม่เห็นเขาแต่ว่าแฟนผมเห็น แฟนผมก็เลยบอกให้ผมหลบอ่าผมก็หลบให้เขา แล้วก็ขับรถขึ้นอ่าขับรถขึ้นฟุตบาทอ่าเข้าไปเติมเติมน้ำมันมึงจะถ่ายอะไรกัน มึงไม่เห็นเหรออืม อ๋อ ครับ เออ
ว่าคนจะผ่านคนจะ คนจะผ่านประมาณนี้ครับ แล้วก็ เขาก็คิด คิดว่าผมมาไปมองหน้าเขาด้วย คนคนรถกระบะเขาบอกว่า มึงมึงอย่าไอ้เก่ง แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ

แล้วเนี่ยเขาทำยังไงต่อ เขาก็บอกว่ามึงตาย มึงตายอะถ้ามึง

ว่ามึงออกมึงออกมาไหว้กู มอบตัวนะครับพี่เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ เออ
ครับผมขอโทษพี่ไปแล้ว แต่ว่าพี่ก็ยังมาทำร้าย

มอบตัวเถอะผิดตั้งหลายอย่าง
ผิดทุกกรณีเลยค่ะที่คุณก่อเหตุไว้อะ แล้วอย่างที่เบียร์เขาบอกนะคะว่าตอนที่มีคนมาช่วยเหมือนกับว่าคนมาช่วยรู้จักผู้ก่อเหตุ
แล้วตะโกนบอกว่าเก่งยาเก่งยาผู้ก่อเหตุน่าจะชื่อเล่นชื่อเก่ง
สุดท้ายผู้ก่อเหตุมอบตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะในเก่งค่ะ
นายวิวัฒน์แซ่โกคนนี้นะคะอายุสามสิบเก้ามอบ
ตัวที่สอนอวังทองหลางนี่ก็ไม่ใช่เด็กไม่ใช่อายุน้อยแล้วตัวเองก็ตัวเบอร์เรอไปหาเรื่องเขา
ทีมข่าวก็ถามเบียร์ว่าเบียร์ถามว่าไปทำเบียร์เขาทำไมเบียร์เขาไปทำอะไรให้โกรธ
ก็ขาดสติขาดสติอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีเรื่องส่วนตัว
แล้วยังไง ก็โมโหไปใส่เบียร์เลยไม่ได้รู้จักเขามาก่อนด้วยนะ
รับผิดทุกอย่างอยากจะขอโทษเบียร์

ขอโทษตรงๆครับผมก็แค่ไปเติมน้ำมันแล้วเขาขวางแค่นั้นเองครับ คือยอมรับทุกอย่าง
ครับ อ๋อพอเห็นข่าวนี้ก็คือมามอบตัวเองตัวเออเดิน ที่จะมาแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ที่เห็นข่าวก็จะมาครับ รอคุยจะจะขอโทษเขาครับ ค่ะ
อ๋อไม่เลยครับผมไม่ครับมีแต่เขาผมต้องขอโทษเขาแหละครับเพราะเขาบาดเจ็บ โกรธอะไรเขาอะคะ พูดไม่ถูกครับตอนนี้มันมันนึกไม่ออกแล้วครับจริงๆ
ก็รู้แต่ว่าผมผิดผมก็ยอมรับนะครับ ผู้ชาย หลังจากนี้เราจะลดความหัวร้อนลงไหมคะพี่ ต้องลดแล้วครับ

บอกนึกไม่ออกแล้วจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นมันโมโหอะไร
แล้วคุณไปใส่เขาขนาดนั้นเลยอะ
คือตัวผู้เสียหายก็ได้รับคำขอโทษจากในเก่งคนนี้นะคะ
ไปไปมามาในเก่งผู้ก่อเหตุ
ก็พยายามจะอ้างว่าเครียดเรื่องงาน
เรียกค่าเสียหายไปสองหมื่น

นี่ค่ะก็ต้องเตือนเลยว่าอย่าใช้อารมณ์แบบนี้นะคะ
ตัวผู้เสียหายตัวเบียร์ก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรก็จ่ายค่าเสียหายมา

ทีนี้ในเก่งผู้ก่อเหตุโดนข้อหาอะไรบ้าง

ส่งตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ก็หวังว่าเก่งจะจำไว้เป็นบทเรียนชีวิตนะ
เก่งควรจะเข็ดอย่าไปทำอะไรแบบนี้กับใครอีกนะคะ
คือความจริงอายุก็โอ้โหสามสิบเก้าสี่สิบแล้วอะ